กลับบ้านไป ไป เดี๋ยวผมกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว
เลขที่บ้านก็ลืมเดินลงลงลื่นลื่นเดินเงงงง
บ่าวอยากตาย เฮ้ยทำไมทำไมผมเบาลงวะเนี่ย
ดี จัดไป โอ้ เอ้ย
พี่น้องครับแถวนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่สักคนไหมครับ การศึกษา พ่อแม่ส่งมา
ไป กลับบ้านไป ไป เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว หมายเลขต่อไปครับหลักเดียวแปด เขามาแกล้งเหรอ แกล้งว่าที่ว่ามาแย่งวงแย่งไม้ อ๋อไม่ได้มาแกล้ง แปด
อะไรบ้าง ก็ไม่ควรมาเล่นของเก่าของเราใช่ไหมถูกไหม เขาแค่มาปรับนั่นปรับนี่เฉยๆครับ
ไป กลับบ้านไป ไป รีบรถกลับบ้านแล้ว เขาสงสารคนตาบอดเหมือน
กันแต่ครั้งเนี้ยเขาพูดไม่รู้เรื่องไง เขาบอกแล้วเขาก็ไม่ฟัง ก็เขาก็เมานะ แต่เขาก็ยังเดินกลับ
มาอีกนะเขาห้ามแล้วเขาไม่ฟังเขาจะอยู่อยู่แล้วตบนักร้องบอกว่าผมก็กลัวอีกอย่างหนึ่ง

ทีหลังหนูร้องได้สักหน่อยก็เก็บใส่กระเป๋าสิลูก

เคาะกล่องเขามาลื้อของเขาอยู่ตรงนั้นน่ะ

แล้วเขาก็บอกกับนักร้องว่า

เขาก็นั่งร้องนั่งร้องแล้วก็เคาะเคาะ
พี่เขาก็ไม่มีสมาธิไง

พี่เขาก็เลยปิดใหม่เลิก

โปรดติดตามตอนต่อไป